ดูเรื่องของมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรหน่อยค่ะ
เมื่อคืนสองทุ่มได้เข้าไปที่เว็บไซต์
ผมไม่ได้เกษตรกรแต่ผมลองกดเข้าไปดู
ว่าข้อมูลในนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ให้กรอกหมายเลขบัญชี

ถูกต้องค่ะถึงแม้ว่าใครจะไม่ได้มีบัญชีกับธนาคารธกส.
เป็นการอัปเดตบัญชีธนาคารอื่นที่ท่านมี
แล้วเดี๋ยวจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ย

หลังจากที่รัฐบาลมีมติช่วยเหลือเกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร
คือจะให้สามเดือนต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม

นับไปตั้งแต่เดือนนี้พฤษภามิถุนากรกฎา
แล้วจะไปเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม
คุณผู้ชมสามารถที่จะไปเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนได้
สำคัญนะคุณต้องไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของคุณหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางท่านที่ปรับปรุงแล้วในช่วงปี หกหนึ่งถึงหกสาม เนี่ย
โอเคคุณรอดแน่ ได้รับเงินแน่
แต่ว่าบางท่านไม่ได้ไปปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรของท่านเลย
ก่อนปีหกศูนย์อีกพอมันล่วงเลยมาสามปีแล้ว
ท่านอาจจะหมดสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา
ดังนั้นในช่วงนี้ยังมีเวลาในการเข้าไปปรับปรุง
เว็บไซต์ที่คุณบอกนะทางแอปพลิเคชันที่คุณบอก
หรือว่าจะไปที่เกษตรอำเภอ

หรือตอนนี้เขาบอกว่ามีอาสาสมัครเกษตรจังหวัด

ดังนั้นท่านบอกข้อมูลตรงนี้กับอาสาก็ได้
หรือว่าบอกกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ได้
ท่านจะได้ไม่ต้องไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอเรามีการปรับปรุงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
เขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะมาเป็นฐานข้อมูล
ส่งให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งทางกระทรวงก็จะรวบรวมชุดข้อมูลแล้วก็คัดกรอง
ส่งต่อให้ทางทกศ.
เพื่อให้ทกศเอาไปเช็คอีกทีนึงนะ
ว่ากลุ่มนี้ไปซ้ำซ้อนกับมาตรการ
เราไม่ทิ้งกันที่ได้ ห้าพัน บาทเยียวยา ห้าพัน บาทหรือเปล่า ครับ
ทีนี้ขั้นตอนการรับเงินค่ะคุณผู้ชม
เกษตรกรคนไหนที่มีบัญชีเงินฝากทกศอยู่แล้ว
ไม่ต้องทำอะไรนะคะรอรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลย
จะเริ่มโอนสิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไป
คำว่าเยียวยาเกษตรกรนี่คุณผู้ชมพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ครับ
อันนี้สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากอยู่กับธกส.
บางคนอาจจะบอกอ้าวฉันมีบัญชีธนาคารอื่นได้ไหม
นี่แหละค่ะให้เข้าไปอัปเดตข้อมูลผ่านเว็บไซต์
จะได้ลงบันทึกข้อมูลบัญชีธนาคารที่ท่านมีเงินฝากอยู่
เพราะฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้แล้วย้ำนะ
ไม่จำเป็นต้องไปที่ธกสเพื่อเปิดบัญชีธกสใหม่นะคะ
หรือว่าท่านมีบัญชีธนาคารอื่นก็ต้องเอาบัญชีธนาคารนั่นแหละ
เพื่อสะดวกในการรับเงินไม่ต้องไปเปิดบัญชีของธนาคารอื่นอีกเลยนะฮะ
ต้องมี สาม ข้อมูลที่สำคัญในการที่คุณจะเข้าเว็บไซต์เนี่ย
หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน
หมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน
บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ
แล้วก็ทีนี้ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์แล้ว
ไซต์ตอนนี้มีปุ่มอยู่สองปุ่มเท่านั้นเอง
ปุ่มแรกคือปุ่มสีเขียว
สำหรับแจ้งช่องทางการรับโอนเงิน
และปุ่มที่สองคือปุ่มสีเหลือง
สำหรับตรวจสอบผลการโอนเงิน
ปุ่มสีเขียวพอเรากดเข้าไปแล้ว
จะขึ้นข้อความแบบนี้ครับ
เว็บไซต์นี้เป็นสื่อกลางสำหรับตรวจสอบรายชื่อและข้อมูลในเบื้องต้น
เพื่อรับแจ้งช่องทางในการโอนเงินเท่านั้น
ยังไม่ได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของการให้ความช่วยเหลืออื่นของรัฐ
เช่นจากการเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระ

ข้าราชการบำนานประกันสังคมหรือโครงการอื่น
แต่ให้ท่านเตรียมข้อมูลอย่างที่บอก สาม ข้อมูล
เลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็คุณกดต่อไปนะเขาก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลนี้
แต่ถ้าคุณกดลองกดไปดูในปุ่มสีเหลืองตรวจสอบผลการโอนเงิน
จะขึ้นว่ายังไม่มีข้อมูลการโอนเงิน
เพราะเขายังไม่เริ่มโอนเงินนะฮะจะเริ่มวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะคะ
นิดนึงคุณผู้ชมจะให้เฉพาะหัวหน้าครอบครัวที่เป็นเกษตรกรเท่านั้น
ยกเว้นเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยาง อันนี้จะได้เป็นรายบุคคลนะคะ
ครับการเตรียมตัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรของเรา
ที่คาดว่าน่าจะได้รับเงินเยียวยาสิบล้านรายทะเบียนเกษตรกรนะฮะ